คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของบรรยากาศ
การเดินทางกลับภูมิลำเนากันหน่อย
ในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วงของเจ็ดวันอันตรายกันแล้วนะครับ
เช้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะตำรวจทางหลวง
ได้บินขึ้นสำรวจเส้นทางถนนบรมราชชนนานี
เพชรเกษมพระรามสองขาล่องใต้
ตรวจเรื่องการจราจรรวมถึงจุดซ่อมสร้างสะพานข้ามแยก
เพื่อหามาตรการในการประบายรถที่จะเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยเบื้องต้นการจราจรถือว่ายังคล่องตัว
ช่วงนี้ไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณพลอยสจี

รายงานสดมาจากหน่วยบริการตำรวจทางหลวงวังมะนาวครับ

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะดิฉันค่ะก็ได้มีโอกาสนะคะ
ที่จะบินเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปสำรวจการจราจร
บริเวณขาล่องใต้ร่วมกันกับนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะพร้อมกับตำรวจทางหลวงนะคะ
และขณะนี้นะคะดิฉันค่ะก็ได้อยู่กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวจะมาสอบถามท่านนะคะ เกี่ยวกับเส้นทาง
ที่เราได้บินสำรวจไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

หลังจากที่เราได้บินสำรวจเส้นทางล่องใต้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในช่วงขณะนี้เป็นวันแรกนะครับ
ก็เส้นทางจากที่เมื่อเช้าที่มานี่จากนครพุทธมณฑลนครปฐมราชบุรี
แล้วก็มาถึงจุดต่างทางแยกวังมะนาวเนี่ยนะครับ
การจราจรทั้งขาเข้าขาออกนั้นก็ค่อนข้างคล่องตัว

อย่างเช่นทางเข้า ตัวเมืองนครปฐมตรงนี้อาจจะมีรถติดยาวนะครับ
ส่วนในเรื่องของการก่อสร้างในเส้นนี้นั้นก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ

เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าสำหรับพี่น้องที่ลงภาคใต้นั้นเนี่ย
นอกจากเส้นที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือเส้นทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า
หรือธนบุรีปากท่อที่เรารู้จักกันนะครับ
นอกจากใช้เส้นนี้แล้วอยากจะให้ใช้เส้นเพชรเกษม

พุทธมนตรต่อไปที่เพชรเกษมตรงนั้น
ก็จะทำให้การจราจรเนี่ยมันจะได้เรียกว่าแบ่งเบากันไปนะครับ

ถ้าเราขอขออนุญาตเดินมาดูสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ว่าจากที่กรุงเทพที่เรามาตรงนี้เนี่ย
มันมีทางเชื่อมมีทางเชื่อมมาที่หมายเลขสามสิบห้า
แต่ถ้าเราเลยไปนิดนึงตรงนี้ตรงนี้จะสะดวกเลย
อ้อมนิดหนึ่งไปที่ราชบุรีราชบุรีแล้วก็มาเจอที่วังมะนาวนะครับ

ว่าเส้นทางขาล่องใต้ตอนนี้แม้ว่าจะมีจุดซ่อมสร้าง
หรือว่ามีการก่อสร้างสะพานเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการจราจรถูก
ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าตามมาตรการของกระทรวงคมนาคมนั้น
หลักการก็คือว่าคืนพื้นผิวจราจรให้
แล้วก็กันพื้นที่ก่อสร้างให้ชัดเจนทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
ซึ่งในพื้นที่ก่อสร้างนั้นตามมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัย
ส่วนกลางคืนนั้นต้องมีไฟต้องมีไฟก็ได้ให้ทางกรมทางหลวงนะครับ
เขาพิจารณาในเรื่องของไฟบอกตอนกลางคืนนั้นให้มากกว่ามาตรฐาน
คือระยะบอกบอกว่าเขตก่อสร้างนั้นให้ให้มากกว่ามาตรฐาน

ว่าในวันนี้ประชาชนจะเดินทางออกในช่วงเย็นนี้เยอะขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ก็ในวันนี้จริงแล้ววันนี้น่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงเย็น
แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเต็มวันนะครับ
ในบางส่วนนั้นก็เริ่มเดินทางตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับ
บางส่วนนั้นก็เดินทางวันที่ ยี่สิบห้า เพราะว่าโรงงานบริษัทของฝรั่งนั้นเขาหยุดคริสต์มาส
เพราะฉะนั้นบางส่วนก็ทยอยออกไปนะครับ
อย่างเมื่อวานที่เราเห็นเนี่ยก็คือเส้นสามศูนย์สี่นะครับ
ที่เราขออนุญาตมาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ
ที่จะไปภาคอีสานนะครับก็ก็มาแยกที่ตรงสามห้าเก้าแล้วก็ไปต่อสามสี่
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าการจราจรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาในช่วงสี่ปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะฉะนั้นที่ถามว่าจุดที่เรียกว่าวิกฤตที่ว่าเป็นห่วง
ในปีนี้เราเราบอกว่ามีทั้งหมด แปดสิบแปด จุด
เพราะฉะนั้นเส้นทางหลักๆนั้นก็จะมีเส้นทางเลือกให้
เส้นทางขึ้นเขาลงเขาตรงนี้ก็จะมีจุดเฝ้าระวังให้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะท่าน ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศการจราจรล่าสุดนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าตอนนี้นั้นการจราจรยังคงคล่องตัว
ไม่ว่าจะเป็นสายใต้แต่ก็จะมีการหนาแน่นขึ้นในช่วงเย็น
เนื่องจากว่าประชาชนนั้นอาจจะมีการเดินทางออกสู่ต่างจังหวัด

ซึ่งประชาชนคนไหนนะคะที่จะเดินทางก็ควรที่จะวางแผนนะคะ
ในการเดินทางค่ะควบคุมเวลานะคะ
รวมถึงทางตำรวจทางหลวงเองเขาก็จะมีหน่วยบริการ
ไว้ในตามจุดต่างจังหวัดต่างนะคะหลายจุดด้วยกันทั่วประเทศด้วยค่ะ
ณัฐชัย ลหบุตรถ่ายภาพนะคะ พลอยสจีริทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ

วันนี้ในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐก็พาดหัวแบบนี้
เปิด สิบห้า เส้นทางลัดหนีรถติดเหนืออีสานตะวันออกใต้
แล้วก็เมื่อกี้ทางภาคใต้ก็จะไปบรรจบกันเส้นของแยกวังมะนาว

คุณผู้ชมครับให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ตำรวจทางหลวง หนึ่ง หนึ่ง

ก็จะรู้เส้นทางต่างที่เขาแนะนำ
ทั้งเส้นทางหลักเส้นทางเลี่ยงได้ด้วยนะครับ
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
จากเรื่องการเดินทางแล้วก็อวยพรเรื่องสุขภาพ
แต่ว่าเรื่องสุขภาพนี่มันควบคุมยากกันจริงนะ